ครับที่พึ่งของคนมีรายได้น้อยบางทีที่พึ่งของคนที่แบบหิวไม่มีอะไรทาน
ก็จะไปเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมารับประทานกัน

เป็นอาหารหลักช่วงประมาณปลายเดือน

แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ

นะครับนะฮะผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

มีการแจ้งปรับขึ้นราคาสินค้าไปยังคู่ค้าแล้ว

ก็พยายามตึงราคาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา

จะปรับผลิตภัณฑ์กลุ่มเส้นสีเหลือง
ก็คือเส้นที่เรารับประทานกันนี่แหละ
นะครับนะฮะปรับราคาแบบนี้ก่อน

ราคาขายส่งแบบกล่องกล่อง
เพิ่มขึ้น สองถึงสาม บาทต่อกล่อง

ปรับขึ้นราคา สิบถึงสิบสี่ บาทต่อรัง

แบบเส้นขาวก็เช่นเส้นหมี่น้ำใส
หรือว่ามาม่าครับเองก็ยังไม่ได้มีการปรับราคานะครับ

พฤษภาคมนี่แหละนะครับเดี๋ยวก็อีก

ซึ่งคาดว่าอีกสักหนึ่งถึงสองสัปดาห์ครับ

ขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ในราคาที่เป็นแบบปลีกตามตลาด

ตอนนี้เราขึ้นแบบขายส่งก่อนนะ

เป็นราคาใหม่ก็ประมาณสักหนึ่งเดือนได้

เฉลี่ยซองหนึ่งห้าสิบสตางค์

หรือว่าเป็นเจ็ดบาทก็ได้
อันนี้ก็แล้วแต่ต้นทุนของผู้ประกอบการด้วย

ราคาน้ำมันดีเซลเอง

เหมือนกันเพราะว่าคณะกรรมการบริหาร

เขามีมติให้ปรับขึ้นราคาขายปลีกน้ำมันดีเซล

มันต้องมีข่าวดีไม่ใช่เหรอ คืออั้นไม่ไหวแล้ว
จากที่ตรึงราคาอยู่ไม่เกินสามสิบบาทต่อลิตร

แล้วก็จะตรึงเพดานอยู่ที่ สามสิบห้า บาทต่อลิตร
จนถึงวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมใช่ไหม

พฤษภานะ สามสิบสอง บาทต่อลิตร

และยี่สิบสองพฤษภาสามสิบห้าบาทต่อลิตร

การปรับเพดานจะอยู่ที่ไม่เกินสามสิบห้าบาท
เท่ากับว่ารัฐยังคงอุดหนุนอยู่ครึ่งหนึ่ง
ก็คืออุดหนุนสักประมาณห้าบาทต่อลิตรแหละนะครับ

เขาบอกว่าต้องดูราคาน้ำมันของสถานการณ์

ปรับขึ้นครั้งละไม่เกินหนึ่งบาทต่อลิตร
โดยการปรับราคาน้ำมันดีเซลสามสิบบาท
มันจะมากกว่านี้ถือว่าเป็นการปรับขึ้นสูงสุดในรอบสิบสี่ปี
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ดีเซลเนี่ยสูงสุดตอนนั้นเนี่ย
ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะ สี่สิบสามบาทหกสิบสี่สตางค์ต่อลิตร
น้ำมันก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้มาม่าเมื่อกี้ปรับเพิ่มสูงขึ้น
รวมทั้งต้นทุนที่ราคาแป้งต่างที่มันก็เพิ่มขึ้นด้วย

ใช่ค่ะหลังจากนี้จะเป็นยังไงต้องตามรอดูนะ
นี่น้ำมันไปแล้วใช่ไหมแก๊สหุงต้มอีกสักนิดนึงละกันค่ะคุณผู้ชม
กิโลก่อนหน้านี้หนึ่งเมษาปรับขึ้นมาแล้ว
จากถังละสามร้อยสิบแปดบาทปรับขึ้นมาเป็นสามร้อยสามสิบสามใช่ไหม
พฤษภาวันแรงงานดีเดย์เหมือนกันค่ะปรับขึ้นมาเป็นสามร้อยสี่สิบแปดบาท
แล้วเดี๋ยวหนึ่งมิถุนาก็จะปรับขึ้นมาเป็น สามร้อยหกสิบสาม บาท
โอ้โหจุกเลยนะทีนี้ทางคณะกรรมการสมารณชันแรงงานไทย
แล้วก็สมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์เนี่ย
วันก่อนค่ะไปยื่นหนังสือส่งจดหมายเปิดผนึกถึงนายกเลยว่า
โอ้โหข้าวของราคามันแพงขึ้นขนาดนี้เนี่ย
จะให้ปรับค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาททั่วประเทศ
คุณเนี่ยเรื่องนี้ประหลัดแรงงานก็รับหนังสือไว้
แล้วก็รับไว้พิจารณานะคะบอกว่าเดี๋ยวต้องไปดูนะ
เงื่อนไขก็คือไปดูสถิติเก่าว่าเคยขึ้นแบบก้าวกระโดดแบบนี้ไหม
หรือถ้าเกิดต้องการขึ้นแบบนั้นต้องดูที่นโยบายด้วย
เพราะว่าอย่างกรุงเทพเดิมค่าแรงขั้นต่ำต่อวันคือสามร้อยบาท
นี่จะปรับขึ้นเป็น สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทโอ้ย
ประกอบการเองนี่คือตอนนี้จุกตาเหลือกเลยนะคะ
เคยสัมภาษณ์ผู้ประกอบการในกลุ่มของสภาอุตสาหกรรม

อาจจะไม่ใช่เรื่องที่มันควรทำเพราะว่าแต่ละจังหวัด
เขามีความสามารถในการปรับขึ้นไม่เท่ากัน
ต้องดูเฉลี่ยแต่ละจังหวัดด้วยว่าจังหวัดไหนมีความพร้อม

เรื่องเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยก็ต้องติดตามกันนะคะ